ส่วนข่าวต่อไปนี้ก็อยากรู้เหตุผลเหมือนกันว่าทำไมถึงเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมาค่ะ
หลายคนคงจะเห็นภาพคลิปนะคะที่พระรูปหนึ่งเนี่ยไปยืนเถียงกับผู้ชายคนหนึ่งหน้าตลาด
ก่อนที่จะเห็นพระใช้ฝาบาดมาตีหัวโยมค่ะ
คนที่กำลังถ่ายคลิปนี่แหละอยู่ตรงนั้นเลยนะคะ
เพราะชาวบ้านเนี่ยเห็นเหตุการณ์ไปห้ามกันวุ่นเลยไปดูคลิปต้นเรื่องกันก่อนเลยค่ะ ไม่รับหลัง อะไร อะไรถ่ายอะไร
ทำไมก็จะดูว่าคนไม่ อ้าวนี่มึงเอาบาดตีหัวกูนะ อ้าวอ้าวอ้าว มึงตีหัวกูก่อนนะได้เสีย เห็นเห็นป่ะ เห็นป่ะหาเรื่องอะไรมึง หาเรื่องกูตลอด
เปลี่ยนชื่อจากหลวงพ่อเป็นเรียกเป็นชื่ออื่นแล้ว

นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะท่ามกลางชาวบ้านที่เขาไปรอใส่บาทอยู่
แล้วเขาก็งงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างทั้งสองฝ่าย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยนะคะมีการใช้ฝาบาดตีใส่ชายที่ถ่ายคลิปด้วย
โดยมีลูกศิษย์ที่มากับพระเนี่ยเข้ามาห้ามนะคะเหตุการณ์นี้ค่ะ
เกิดขึ้นบริเวณริมถนนเจริญนครสามสิบเจ็ดแขวงบางลำพูล่าง
เขตครองศาลกรุงเทพมหานครนะคะเบื้องต้นทราบว่าพระรูปดังกล่าวเนี่ย
อยู่วัดย่านดาวคนอง มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความดำเนินคดีแล้ว
ที่สอนอสำเรย์ค่ะทีมข่าวก็ไปสอบถามข้อเท็จจริงจากพระรูปนี้นะคะ
ที่วัดพระท่านเล่าแบบนี้ค่ะปกติเนี่ยท่านจะใช้บริการรถของชายคนที่ถ่ายคลิปนั่นแหละ
เพื่อนำอาหารใส่รถแต่ว่าขณะกำลังรับบาทอยู่เนี่ย
ชายคนนี้ค่ะก็มาเลือกเอากับข้าวเอาของกินไปไว้ในย่าม
ต้องถามไปว่าเสียค่ารถแล้วยังจะมาเอากับข้าวกับพระอีกเหรอ
จากนั้นนะหลังจากเหตุการณ์ตรงนั้นเกิดขึ้นท่านบอกท่านก็ไม่ใช้บริการรถของชายคนนี้อีกเลย
จนกระทั่งวันนี้ค่ะมาเจอผู้ชายคนนี้อีกท่านบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเหมือนจะเมามาหรือเปล่า
มาด่ามาว่าว่าทำไมไม่ใช้บริการรถของเขาเหมือนเคย
อะฟังท่านชี้แจงอีกมุมหนึ่งนะคะ
อะไร อะไรถ่ายอะไร อัตมาใช้บริการรถเขา ตอนนี้รถเขาอะ ใช้นิสัยไม่ดี ครับ
คือเวลารับบาทกำลังรับบาทโยมน่ะเขาจะเลือกของใส่ ใส่สามล้อ
ใส่ย่ามที่อัตมามีย่ามเปล่าอยู่ แล้วเขาก็นิสัยคือเลือกทุกวัน
จนอาตยาอาตมามาถามว่าอ้าวนี่นี่อะไรเนี่ยใช่ป่ะเสียค่ารถแล้วต้องมานั่งโดนของด้วยเหรอ
แล้วเสร็จแล้วมันก็บอกว่าอ้าวก็ผมก็เลือกไว้ไว้ไปกิน
แล้วกลับไม่ให้พระฉันบ้างเหรอเลือกเนี่ย อ่า แล้วแต่แล้ว
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ไม่ไม่มาไม่มาแล้วก็โผล่มาแล้วก็เมามามาด่า
กำลังบินทบาทอยู่ มายืนด่าทำไมทำไมไม่ใช้บริการผม
มีอะไรก็บอกผมดิไม่ต้องเอาคันรถคันอื่น ครับ อ่าก็ก็นิสัยอย่างนี้ก็ไม่เอาไง
ไม่มีใครยอมใครเหมือนกันอะ รุนแรงเป็นภาพที่รุนแรงเหมือนกันนะคะ